พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ

ที่บอกว่าเวลากินข้าวอย่าคุยกัน
เพราะบางทีมันอาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิดได้
เหมือนกันค่ะหญิงชราวัยแปดสิบหกปี
นั่งกินข้าวอยู่ที่แคมป์คนงาน
แล้วปรากฏว่าเม็ดข้าวค่ะมันติดคอ
เธอก็พยายามที่จะสำลักออกมาแต่ว่ามันไม่ออก
สุดท้ายเสียชีวิตเลยนะคะ

ตรวจสอบเหตุหญิงชาราเสียชีวิต

อยู่ในชุมชนห้วยเล็กตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชานะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างสองชั้นลักษณะคือหันหน้าเข้าหากัน
ในห้องพักหมายเลขเก้าพบร่างของนางละมัยปั้นก้อนวัยแปดสิบหกปีชาวจังหวัดนครสวรรค์
หงายเสียชีวิตอยู่
ใกล้กันมีกองข้าวแล้วก็อาหารที่ผู้ตายอาเจียนออกมาด้วยตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่ารื้อค้นทรัพย์สิน
นะคะ จากการให้ปากคำญาติผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มีญาติและคนงานเอาข้าวมาให้กับนางละไม
หลังจากนั้นทุกคนก็ออกไปทำงานตามปกติ แต่พอกลับมาถึงห้องพักก็เห็นว่านายนางละไมเนี่ยนอนหงายเสียชีวิตอยู่แบบนี้แล้ว
สอบประวัติผู้ตายแล้วก็ไม่ได้พบว่ามีโรคประจำตัวอะไรก็เลยคาดว่าน่าจะสำลักข้าวจนติดคอ
พยายามอาเจียนออกมาแล้วแต่ว่าออกมาไม่หมดแล้วก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นก็เลยไม่มีใครช่วยเหลือทันเสียชีวิตนะคะ